สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
พบว่ามีการรายงานเรื่องของสถานการณ์ภัยทางธรรมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนไปจนถึงตอนล่าง
หลังจากนี้เป็นต้นไปไปจนถึงสุดสัปดาห์ครับ
สถานการณ์ฝนยังคงไว้วางใจไม่ได้

และน่าสนใจก็คือพายุลูกนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองของเราด้วยนะครับ
เป็นอย่างไรเรามาตรวจสอบพร้อมกันครับ
ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับเมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่ามี สอง ปัจจัยด้วยกัน

ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในพื้นที่ภาคเหนือ
และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นได้รับอิทธิพล

ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ

ร่องนี้เองจะมีการเลื่อนขึ้นไปอยู่เหนือเมืองไทยของเรานะครับ

นั่นก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น

และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจะลดลงครับ

เพราะว่าตั้งแต่วันที่สิบต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบสอง
มีการคาดการณ์มานะครับว่าร่องฝนดังกล่าวนั้น
จะมีการเลื่อนกลับมาแล้วก็มีกำลังแรงอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเลื่อนมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่

ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนนั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันที่สิบไปจนถึงวันที่สิบสองฝนในบริเวณดังกล่าวจะกลับมาเพิ่มอีกครั้งแล้วก็จะตกหนักตกนานจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้ส่วนในบริเวณพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ
อาจจะต้องระวังกันหน่อยเพราะว่า

จนถึงวันที่เก้าร่องฝนที่อ่อนกำลังลง

มรสุมดังกล่าวก็จะมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดที่ต้องระวังก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ซึ่งเป็นแนวปะทะของมรสุมฤดูฝนนะครับ
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนตกชุกตลอดช่วง

ระนองพังงาภูเก็ตกระบีอาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาอาจจะทำให้เกิดเรื่องของน้ำหลากดินถล่ม
ในช่วง สิบถึงสิบเอ็ด เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะมีหนึ่งสถานการณ์
เกิดขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้ทางฝั่งตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ครับ
จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเกิดขึ้นนะครับ

คาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุหมุนเข็ดร้อนลูกต่อไปได้
โดยถ้าหากเราวิเคราะห์ตอนนี้จากปัจจัยณขณะนี้
และถ้าหากไม่มีพายุลูกอื่นก่อตัวขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งตั้งชื่อโดยประเทศมาเลเซียแปลว่าต้นไม้ชนิดหนึ่ง
โดยจากการคาดการณ์ณปัจจัยขณะนี้เนี่ยนะครับ
พบว่าพายุลูกนี้มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา

ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของเวียดนามก่อน

ไปอยู่บริเวณทางตอนบนของสปลาว

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ

คงจะต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ

ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการคาดการณ์สภาพอากาศ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ